ช่วงนี้คนเครียดกันเยอะนะคะล่าสุดเนี่ยมีอดีตนักมวยเมืองสุพรรณบุรีคนหนึ่ง
เขาทำงานอยู่ที่ตลาดคลองเตยเครียดทะเลาะกับแฟนค่ะ
สุดท้ายยิงปืนกลางตลาดคลองเตยเลยนะคะคนเนี่ยตกใจแตกตื่นกันหมด
เพราะดีค่ะกระสุนเนี่ยมันไม่ได้ไปเข้าที่ไหนยิงใส่น้ำแข็ง
เพราะว่าเขาทำงานที่โรงน้ำแข็งแต่ว่าทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกนะคะ
ทั้งการพกพาปืนในที่สาธารณะการยิงปืนในที่สาธารณะ
ก็ต้องแจ้งตำรวจมาจับค่ะตำรวจสอนอท่าเรือนะคะมาตรวจสอบ
เหตุคนใช้อาวุธปืนกราดยิงในตลาดคลองเตย
โดยที่เกิดเหตุเนี่ยคือโรงน้ำแข็งชื่อว่าโรงน้ำแข็งเจ๊พา
อยู่ที่ตลาดสามตลาดคลองเตยค่ะตรวจสอบดูก็มีร่องรอยกระสุนปืนสี่นัด
อยู่ในร่องไม้ใกล้เคียงกับเครื่องบดน้ำแข็ง
ที่เกิดเหตุเนี่ยลักษณะจะเป็นล็อกสี่เหลี่ยมผืนผ้าติดกับริมถนนช่วงกลางตลาดเลยนะคะ
ด้านหน้าเนี่ยมีป้อมยามสำหรับนั่งทำงานคนเดียว
ส่วนจุดเกิดเหตุอยู่ข้างค่ะเป็นที่เก็บก้อนน้ำแข็ง
จะเห็นเลยนะว่ามีร่องรอยคล้ายรูกระสุนปืนอยู่สี่รูด้วยกันค่ะ นี่ฮะ

เวลาที่ร้านนู้นร้านนี้ในตลาดเขาสั่งอะ
สอบถามคนที่อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุก็บอกว่า
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายอุทัยการพักดีหรือนายอานนท์
อายุสามสิบแปดปีค่ะเป็นเสมียนเก็บเงินอยู่ที่ร้านโรงน้ำแข็งเจ๊พานี่แหละ
แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงใส่ก้อนน้ำแข็งไปสี่นัดครับ
นางสาวส้มคนเห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่านายอุทัยคนนี้
เป็นคนใช้ปืนกราดยิงบริเวณที่เก็บน้ำแข็งแต่ไม่ได้ยิงใคร
สอบถามคนงานที่อยู่ในเหตุการณ์อีกคนก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายอุทัยเนี่ยทำงานอยู่ตามปกติ พอตกบ่ายค่ะ
รู้สึกว่าจะทะเลาะกับแฟนสาวหลังจากนั้นนายอุทัยเนี่ย
ทะเลาะกับแฟนสาวเสร็จก็โทรหาเท่าแก่เจ้าของโรงน้ำแข็งเลยบอกว่า
จะลาออกแล้วไม่ทำงานแล้ว แล้วพอวางสายจากเท่าแก่ปุ๊บ
ก็ควักปืนออกมายิงไปที่น้ำแข็งในโรงน้ำแข็งสี่นัดซ้อนเลย
หันกลับมาพูดกับเพื่อนร่วมงานบอกใครจะอยู่ใครจะไปไม่สนใจแล้ว
จะลาออกแล้วอ่าแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลยค่ะครับ
คือลักษณะที่เพื่อนร่วมงานบอกคือเหมือนทำระบายอารมณ์เหมือนหงุดหงิด
แล้วก็เลยแบบระบายอารมณ์โอ้โหเท่าแก่โรงน้ำแข็งก็เลยบอกให้
นายอุทัยเนี่ยมอบตัวกับตำรวจซะนะคะ ฝ่ายรอปภที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
นักมวยเก่าก็รู้จักสนิทสนมกันมาพักนึงแล้วแหละ
สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยนายอุทัยมาบ่นให้เขาฟังนะคะว่า
จะไม่อยู่แล้วนะจะไม่ทำงานที่นี่แล้ว
เขาก็ถามว่ามีปัญหาอะไร นายอุทัยก็บอกว่ามีปัญหาเรื่องงาน
แต่ว่าไม่ได้บอกรายละเอียดค่ะจนกระทั่งมารู้ว่า

เขาก็ยิงปืน แล้วเป็นไงต่อพี่ทำไมเขาถึงยิงครับ ไม่
ทะเลาะเรื่องอะไรกันไม่รู้เขาก็กลับขับรถมอไซค์ไปบ้าน ไปไปไหนไม่รู้ไม่รู้ไปไหน ครับ ยิงตรงตลาด

ไม่ได้ในตลาดนะในโรงน้ำแข็งเหรอ เนี่ย มีลูกสี่ลูกเก็บปลอกกระสุนได้สี่ลูก ยิงยิงใส่น้ำแข็งอย่างเดียว อ๋อ อ๋อพี่เก็บได้ สี่ลูกตรงโรงน้ำแข็งเหรอพี่
ซอกซอกซอกไม้อะครับ

จรปิดเนี่ยค่ะเห็นจังหวะเกิดเหตุเนี่ยนายอุทัยนั่งอยู่แบบเนี้ยครับนั่งที่
ทำงานแล้วก็คุยโทรศัพท์อยู่ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นนะพอคุยสักพักพอเขาวางสายเท่านั้นแหละค่ะ

ยิงใส่ก้อนน้ำแข็งเลยหลังจากนั้นถึงค่อยเดินออกมาเก็บปืนใส่กระเป๋าเก็บของ
แล้วก็ลุกเดินออกไปที่รถมอเตอร์ไซค์แล้วขี่ออกไปเลยแต่ว่าถ้าดูจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจเขาตรวจสอบแล้วเนี่ยค่ะ
ไม่ได้มีทีท่าว่าเขาจะเอาปืนไปขู่ใครหรือว่าไปเล็งใส่คนที่เดินผ่านไปผ่านมาหรืออะไรใดเลยอะ
คือเหมือนยิงใส่น้ำแข็งแล้วก็เก็บปืน คือยิงระบายอารมณ์มาแหละแต่ทำงานโรงน้ำแข็งน่าจะใจเย็นบ้างนะ
อากาศมันร้อน เขาไม่ได้อยู่ในที่เก็บน้ำแข็งที่เดียวกันไง เสียชื่อทำงานโรงน้ำแข็งหมดเลย
คือถ้าจะบอกว่าไม่พอใจเรื่องงานหรือว่าเจ้านายไม่ให้ออกขอลาออกไม่ให้ออกตามข้อมูลเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ายังไงนะ
คือถ้าจะออกก็ออกใช่ไหมคุณไม่อยากทำงานจะออกใครจะไปว่า จะไปยิงระบายอารมณ์ทำไม ก็จริง
แต่ก็อย่างที่บอกว่าเขาเพิ่งทะเลาะกับแฟนมาด้วยก็ไม่รู้ว่าขุนคล่องหมองใจเรื่องนี้แล้วไม่รู้จะระบายที่ไหนหรือเปล่า
ก็เนี่ยก็เนี่ยอันนี้น่าเป็นห่วงที่สุดเนี่ย มีปืนติดตัวแบบเนี้ยจะไประบายที่ไหนต่ออีกหรือเปล่า นั่นน่ะสิ
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้แจ้งข้อหาค่ะแต่ว่าจะส่งปลอกกระสุนปืนที่พบไปตรวจสอบก่อนว่าเป็นกระสุนปืนชนิดไหน
เพราะว่าตรวจสอบแล้วเนี่ยเห็นเป็นกระสุนปืนแบล็งค่ะก็คือเป็นเหมือนลูกเปล่าอะค่ะเสียงดังอย่างเดียว
ไม่ได้มีหัวกระสุนหรือว่าอนุภาคในการทำลายล้างส่วนเรื่องของความผิดเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนละกัน
ว่ามันจะไปเข้าข่ายความผิดข้อกฎหมายข้อไหนบ้างนะคะ
น่ากลัวนะคนทำงานอยู่ในตลาดก็ตกใจแตกตื่นกันหมดอะ ใช่